คือวันนี้เนี่ยประเด็นที่ทุกคนตั้งคำถามก็คือ

ต่อสี่ปอนด์นะครับไหวหรือเปล่าร้อยเชิง

ต่อสามปอนด์ครั้งก่อนนั้นชกไม่ได้นะ

จะอยู่ยังไงติดตามข้อมูลจากทั้งสองท่านเลยครับ

ก่อนที่จะไปว่าถึงเรื่องของการปล่อยของ

พอจับแล้วรู้สึกว่ามีพลังไงนะเนี่ยดูดิ

เข็มขัดรุ่นนี้จะมีการชิงแชมป์ในวันที่ สามสิบ ครับ

อ่าก็จะมีการชิงเข็มขัดศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ครั้งแรกคือตอนนี้เราจัดไว้สามเส้นถูกต้องไหม

เป็นมวยระดับเงินแสนเลยมาลงมาลงให้แฟนมวยดู
มวยระดับเกินแสนที่ชกในค่าตัวชกในรายการเงินล้านที่ราชดำเนิน

พิกัดใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ย้ำอีกทีหนึ่งปากกาเหล็กต่อหลักสอง

อ่าหน้าเสือดีทั้งคู่นะครับ

แต่จำนำไม่ได้เลยครับจำนำไม่ได้ครับ

เป็นการชิงศึกครั้งแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

คู่เอกมีการตอบหนักถึงสี่ปอนด์นะครับ

ครับ ร้อยเชิงวันนี้ต่อน้ำหนักสี่ปอนด์ ครับ ครับผม
ร้อยเชิงมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรง
ส่วนเพชรเกียงไกรนี่มาโชว์ฟอร์มวันนั้น

ไม่รู้ว่ากี่วินาทีแป๊บเดียวเองยกแรก ครับ แต่วันนี้ ใช่วัน
วันนี้มานี่มาต่อต่อน้ำหนัก

ยังดูอยู่ที่ร้อยเชิงครับ
ร้อยเชิงว่าไปปลายปั้มตี

ครับผมส่วนคู่รองนะครับ
เพชรศรีนินคงชูช่วยแหม่เมื่อเช้า
มาดูการชั่งน้ำหนักนี่สูงยาว

ชสารเล็กกกรรมนาศของพี่กรรมนาศชูสุวรรณ
คู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์

เขาเคยไปต่อยอยู่มวยรอบปูนเสือ

ถอนตัวออก ส่วนคู่ชก

ภาษาเล็กนี่ตอนนั้นใช้

มาเป็นมาเปลี่ยนเป็นเกียรติบุญธรรม

ให้ไปที่ใครอะ ให้ไปที่เพชรศรีนินครับ
ส่วนคู่ที่สองครับพี่ฉมวกเพชรกับหนึ่งพยักษ์

คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับสกัดเพชรกับแสงอาทิตย์นะครับ

หมดเวลาของเราแล้วนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดที่นำมาฝากกันครับ

สี่ปอนด์แล้วก็ผ่านการล้มหนักในช่วงเช้า

แต่ยังเชื่อมั่นด้วยด้วยกระดูกและกึนของร้อยเชิงเนี่ย
ก็น่าจะผ่านได้จากทัศนะของทั้งสองท่าน

หลังจากจบรายการของเราสองชั่วโมงเต็ม

ปัดหน้าจะเป็นครั้งแรกของการชิงเข็มขัดแชมป์
รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์กันด้วย

เราสามคนพร้อมกับทีมงานคงลาไปก่อนนะครับ

กับความมันแบบสดๆทางหน้าจอวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ